ปราจีนบุรีค่ะมีเหตุการณ์คนเสียชีวิตนะคะ
เป็นผู้ชายมีโรคความดันโลหิตสูง
ทีนี้ญาติติดใจสาเหตุการเสียชีวิตค่ะโดยให้ข้อมูลบอกว่า
และทีนี้เขาก็บอกว่ามันยิ่งน่าสงสัยมากกว่านั้นอีก
เพราะตอนนี้พันรยาเองไม่ได้มาร่วมงานศพสามี
ไปอยู่โรงพยาบาลเพราะมีอาการหายใจไม่ออก

ที่วัดโคกสว่างหมู่ที่เจ็ดตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนายคำนวณอุเทนอายุห้าสิบหกปี
เป็นผู้เสียชีวิตหลังจากได้รับการฉีดวัคซีน
เมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาคม
โดยได้ไปฉีดวัคซีนพร้อมกับภรรยา
ก็คือนางบุญสมอุเทนอายุห้าสิบสี่ปี
ฉีดกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกบินบุรีค่ะ
ต่อมานะคะอาการเป็นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งคาดว่าในครอบครัวนะคะคาดว่าน่าจะแพ้วัคซีน
แล้วก็เสียชีวิตช่วงบ่ายโมงกว่าของเมื่อวานที่ผ่านมา
ญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกสว่างค่ะ
แต่มีญาติผู้เสียชีวิตไม่กี่คนที่ไปร่วมงานนะคะ

ทราบว่าหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนพร้อมสามี
เธอมีอาการค่ะอาการชา
เกรงว่าจะเป็นเหมือนกับสามีจึงรีบไปพบแพทย์
ตรวจหาสาเหตุว่าแพ้วัคซีนที่ฉีดมาหรือเปล่า
ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้านโคกสว่างว่า
จะไม่ยอมฉีดวัคซีนอย่างเด็ดขาด

นี่คือความไม่มั่นใจของประชาชนแล้วนะคะ
ด้านนางอนงชุมแสงอายุห้าสิบเจ็ดปี
พี่สาวของพันรยาผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าสาเหตุที่เสียชีวิตอันนี้ญาตินะคะ
ญาติบอกว่าน่าจะมาจากการฉีดวัคซีน
เพราะว่านายคำนวณเป็นคนแข็งแรง
ก่อนหน้านั้นไปฉีดวัคซีนโควิดมาไม่ไปก็ไม่ได้

ยิ่งเป็นหัวหน้างานก็จะต้องไปฉีดวัคซีน
อยากจะฉีดซีโนฟาร์มแต่ไม่มีมีแต่ซีโนแวค
ฟังเสียงพี่สาวภรรยาค่ะ
มาแล้ววันที่แค่ไปฉีดยามา ก็เห็นเห็นดีๆบอกว่าน้า
ทำงานโรงงานจะว่างี้คนคนส่วนรวมจะเป็นหัวหน้าจะว่างี้ บอกว่าไปฉีดทำไมมันไม่มีเรื่องอะไรล่ะฟาร์ม
เล่าให้ฟังต่อนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนกลับมา
ก็ไปทำงานต่อทันทีเลยคือไม่ได้พักค่ะ

เลิกงานกลับมาที่บ้านคือตอนตีห้าครึ่ง

ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คือวันถัดมานั่นเองค่ะ
ซึ่งการที่น้องเขยเสียชีวิตเชื่อว่าน่าจะมาจากการฉีดวัคซีน

ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะให้คุณหมอฉีดยาล้างวัคซีนและอยากวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหา
สาเหตุที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ มีข้อมูลเพิ่มเติมออกมาจากลูกสาวผู้เสียชีวิตค่ะ ชื่อว่านางสาวอมรรัตน์อุเทนอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าอยากให้หน่วยงานหรือคุณหมอที่ทำการฉีดวัคซีน
ตรวจเอกสารเกี่ยวกับประชาชนที่เขาเข้าไปรับวัคซีนหน่อย

ช่วงที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนคุณพ่อกรอกเอกสาร
ยืนยันว่ามีโรคประจำตัวคือโรคความดันสูง
แต่ทางแพทย์ก็ฉีดให้
ไม่แน่ใจว่ามีการตรวจสอบเอกสารหรือไม่อย่างไรนะคะ
ลูกสาวบอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับครอบครัวไหน
ผู้สื่อข่าวโทรค่ะโทรกลับไปถามคุณหมอเลย
หลังจากที่มีการอ้างถึงคุณหมอเนี่ยนะคะอ้างถึงหน่วยงานที่ไปฉีดให้
นายแพทย์โชคชัยสาคอนพาณิชย์สาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี

บอกว่าจากที่เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีน
สาธารณสุขรวบรวมข้อมูล
ผลจากเคสนี้ได้รับรายงานว่ามีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตสูง
แต่ทีนี้จากสถิติและข้อมูล
ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยง
กับการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตจากโรคความดันสูง

ทั้งนี้หากญาติติดใจในเรื่องการเสียชีวิตสามารถยื่นเรื่องมาทางสสจ.
เราจะนำศพของผู้เสียชีวิตไปผ่าพิสูจน์
ว่ามีการเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนจนเสียชีวิตหรือไม่
ตอนนี้สสจเองก็คือสาธารณสุขจังหวัดค่ะ
จะส่งหน่วยงานสาธารณสุขลงพื้นที่ไปพูดคุย
กับญาติผู้เสียชีวิตอีกครั้งนะคะ
เอาถ้าอย่างนั้นทบทวนสั้นนิดนึงแล้วกันนะคะ
กลุ่มโรคเสี่ยงที่ เกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ

ทางเดินหายใจเรื้อรังหัวใจหลอดเลือดไตวายเรื้อรัง
หลอดเลือดสมองอ้วนมะเร็งและโรคเบาหวาน
นี่คือกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงนะคะ
แต่เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้จริงคือต้องไปฉีดวัคซีนก่อนนะคะ
เพราะมันมีความเสี่ยงสูงถ้าหากติดเชื้อไปแล้ว
มันมีโอกาสในการเสียชีวิตนั่นเองนะคะ
ทีนี้พอพูดถึงการเสียชีวิตเกี่ยวกับเอ่อ

ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
มาดูข้อมูลเรื่องที่ทุกคนต้องฟังทุกวันกันหน่อยนะคะ
ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
สะสมของประเทศไทยประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ
จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสิบสี่ ราย
แบ่งออกเป็นติดเชื้อใหม่ในประเทศ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบแปด ราย
ติดเชื้อในเรือนจำผู้ต้องขังหนึ่งร้อยเก้าสิบหกราย
หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว สองหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ สองร้อยสามสิบสาม ศพนะคะจำนวน
ผู้ติดเชื้อสะสมในช่วงการระบาดระลอกใหม่
ตั้งแต่เมษายนจนถึงปัจจุบันค่ะ

เสียชีวิตสะสม เก้าพันสามร้อยยี่สิบ ศพค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าไทยตอนนี้สะสมมาเนี่ยเป็นล้านแล้วนะ
ก็ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะดึงลงมาได้หน่อย

ป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนรอบข้างด้วย
ต้องมีวินัยในการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างกันต่อไป